กล้องวงจรปิดข่าวนี้หน่อยนะครับเป็นกล้องวงจรปิดที่บันทึกช่วงที่คนร้าย

ผู้ก่อเหตุเข้ามาในร้านนั่งดื่มนั่งกินพยายามถ่ายภาพพยายามวิดีโอคอล
เพื่อให้เพื่อนดูว่าอยู่ในร้านแล้วนะแล้วก็วิ่งมาต่อยหน้าเจ้าของร้านไป
แล้วก็วิ่งหนีนะฮะคือจากนั้นเนี่ยพนักงานของร้านที่อยู่ในครัว
วิ่งออกมาดูครับพบว่ามีเพื่อนของผู้ก่อเหตุอีกสองสามคน
ยืนรออยู่หน้าร้านแล้วก็มีการท้าทายกับพนักงาน
มีการโยนเก้าอี้ใส่พนักงานก็เลยกลับเข้ามาในร้านก่อน
หลักฐานค่อนข้างชัดนะฮะนายนัทวรสะทองคำหรือว่าปา
อายุสี่สิบแปดปีเป็นเจ้าของร้านบุตรดาบาย่านรัฐพร้าวเนี่ยนะฮะ
เอาคลิปนี้มาร้องเรียนกับสื่อมวลชนบอกว่าเหตุการณ์นี้จริง
มันเกิดขึ้นยี่สิบห้ามกราคมที่ผ่านมาแต่เพิ่งจะเอาคลิปมาโพสต์
เพราะว่าต้องการให้ตำรวจติดตามตัวคนก่อเหตุแล้วเขาเชื่อว่ามีคนว่าจ้าง
เนื่องจากผู้ก่อเหตุเนี่ยก่อนเข้ามาใช้บริการในร้านนะ
เขาก็ทำตามระเบียบทั้งหมดนะไม่ว่าจะเรื่องการคัดกรองโควิดสิบเก้า
มีเบอร์โทรและมีเลขที่บัญชีตอนโอนเงินจ่ายค่าอาหารด้วย
เขาก็เลยเอาหลักฐานทั้งหมดนะฮะเจ้าของร้านเอาหลักฐานทั้งหมด
ไปแจ้งความที่สนสุทธิศาลล่าสุดทราบว่าตำรวจออกหมายเรียก
ให้มาสอบปากคำให้มาให้ปากคำเอ้าแต่ไม่มาฮะ

หรือ แลกบัตรประชาชนถ่ายเอกสารไว้ แล้วพอเขาเช็คบิลเสร็จเราก็ให้คืนเขาไปอะไรเงี้ยนะฮะก็คือข้อมูลที่เขาลงเป็นข้อมูลจริงพอเรา search เบอร์ปุ๊บก็ขึ้น ไลน์เข้ามาเลยขึ้น Facebook เข้ามาเลยเราไป search ใน Google ก็เจอเลย ก็เจอเราก็ลิงก์กันมาลิงก์กันไปลิงก์มาคือไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกันเลย
ไม่มีอะไรที่แบบคนละสายคนละเรื่องเลย
ก็ค่อนข้างงงว่าเรื่องอะไรจน รุ่นน้องบางคนเขาไปเจาะข้อมูล
ลิงก์ผ่านเพื่อนผ่านเพื่อนผ่านเพื่อนอะไรไปเรื่อยๆ
ไปเจอ รูปที่ถ่ายกับ ลูกค้าคนหนึ่งที่เป็นรุ่นน้องอะไรอย่างนี้ครับ
ซึ่งน่าจะลิงก์เชื่อมต่อกันได้
เจ้าของร้านเขาเล่าอีกบอกโอ๊ยคุณนักข่าว
ผมไม่มีเรื่องกับใครมาเป็นสิบสิบปีแล้ว
แต่เมื่อช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมาเนี่ย
มีลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการที่ร้านมีปากเสียงกับพนักงานเรื่องสั่งอาหารแล้วช้า
ก็เลยคิดว่าสงสัยเหตุการณ์นั้นแหละ
ก็เลยเรียกร้องให้ตำรวจติดตามตัวผู้ก่อเหตุมาให้ได้
เพราะต้องการรู้ว่าคือเขาเชื่อนะเจ้าของร้านเชื่อว่ามีคนจ้างมาทำ
เขาอยากจะรู้ว่าคนจ้างเนี่ยเป็นใครครับ